คุณผู้ชมฮะผมไปที่วัดแห่งนี้

เดี๋ยวคุณดอมคุณปุ้ยจะต้องตะลึง

นี่ครับความสวยงามอลังการของ
นี่ฮะพระมหาธาตุเจดีโคสะปัญโยศรีพนม

ทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีนี้ สี่ร้อย ล้านบาท

ใช่ครับเป็นการร่วมจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
จนสามารถที่จะก่อสร้างพระมหาเจดี

เนี่ยผมพาคุณผู้ชมนะครับไปที่
วัดโคสะมังคารารามอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะนะครับ
ในอดีตวัดแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ของพระเกจิชื่อดังนะฮะฉายาเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขง
ก็คือหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย

บอกแล้วอลังการตื่นตาตื่นใจแน่นอน

แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะฮะ
ก็มีการเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคุณ
ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุน
ในการสร้างพระมหาเจดีพระมหาธาตุเจดีโคสะปัญโยศรีพนม

กระทั่งสามารถร่วมบุญสมทบทุนกันมาต่อเนื่อง
ปัจจุบันสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ภายใต้งบประมาณไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาทโอ้โห อืม

การตามากเลยนะนี่ซุ้มอะไรอะคะ

ใช่ครับเป็นใบโพทองคำเลยนะคุณนะ
นี่ถ้าเดินรอบนอกก็สามารถขึ้นไปได้ถึงบนพระมหาธาตุเจดี
ออกกำลังกายด้วยได้ชมบรรยากาศดีๆด้วยใช่ฮะ
ใช่นะครับแล้วก็แต่ละขั้นแต่ละขั้นท่านจะเรียกว่า

เดินขึ้นทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวแบบนี้
จนกระทั่งไปถึงข้างบนเนี่ยนะครับ

มีรูปทรงระคังคว่ำสูงห้าสิบเก้าเมตรคุณ

มีบันไดวนขึ้นลงรวมประมาณสองร้อยขั้น
อกจากนี้ยังมีการสร้างรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สองตน
ความยาวไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรนะครับ
เกี้ยวเลี้ยวรอบฐานองค์พระเจดี
ทำให้ดูสวยงามอลังการนี่เสียงพญานาคนะฮะ

แวะเวียนมาเที่ยวชมกันจำนวนมาก
เพราะว่าเขาเปิดให้ชมแล้ว
สายวัดสายบุญไปนครพนมต้องแวะไปเลยนะฮะ
วัดโคสะมังคลารามนะครับ เป็นแหล่งธรรมะเลยอะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปนะคะ